บุรีรำโอ้โหแล้วเขาบอกว่าคนเลี้ยงนะคนเลี้ยงบอกวัวเหล่านี้เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเขาอะ
ลงทุนไปทั้งสองแสนแล้วเลี้ยงระบบปิดนะ
ย่าก็เก็บมาให้เองฟางอะไรข้าวโพดอะไรเก็บมาเองหมดเลย

จะไปโดนยาตรงไหนก็ถ้าเป็นเคยถูกอย่างนี้ เนี่ย

นอนดิ้นแบบนี้
แล้วเจ้าของถ่ายไว้ตายต่อหน้าต่อตาเจ้าของนะ

ของเนี่ยชื่อนายมิตรครับอายุห้าสิบหกปีก็เลี้ยงวัวเหล่านี้ไว้ในคอก
แล้วมันมีอาการชักเกร็งล้มลงไปชักกระตุกกระตุกกระตุก
น้ำลายฟูมปากเลย พี่มิตรพยายามหาทางช่วยแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลครับวัวแม่พันธุ์ตายยกคอก
ในเวลาชั่วโมงเดียว พี่มิตรบอกเลี้ยงไว้สิบสองตัวเป็นอาชีพเสริมนะ อืม
จากอาชีพนักการพานโรงของโรงเรียนชุมแสงพิทยาคมที่อำเภอกระสังในบุรีรัมย์
พี่มิตรแกเลี้ยงแบบปิดคือให้วัวเนี่ยอยู่แต่ในคอก โอ้ดูดิดูดูดูดูดูนะ
ย่าเลี้ยงวัวอะไรก็จะเกี่ยวย่าแถวนั้นใกล้ๆบ้านพี่เขามาให้วัวกินครับ
ข้าวโพดก็ปลูกเองนะไว้เลี้ยงวัวฟางข้าวที่ตุนไว้ใช้เลี้ยงวัวตอนหน้าแล้ง
ก็เก็บมาเองทั้งนั้นเลยฮะ จนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบเอ็ดมิถุนายน
ปรากฏแม่วัวเนี่ยมีอาการผิดปกติก็คือขามันเกร็งแล้วก็ล้มลงไปอย่างในคลิปเลย
ชักกระตุกน้ำลายฟูมปากพี่มิตรพยายามเข้าไปช่วยแล้ว
แต่แม่วัวก็ไม่รอดครับ แต่แปลกที่ลูกวัวอีกหกตัว
ปกติดีนะไม่มีอาการใดเลยครับ
มิตรหรือว่ายาฆ่าแมลงตกค้างหรือเปล่า
เพราะว่ามันยังเป็นช่วงที่เกษตรกรยังไม่ใช้สารเคมี

ตอนนี้ได้แต่รอผลการตรวจสอบของประสุทธิ์ครับ
ที่เก็บตัวอย่างเลือดแล้วก็น้ำลายของวัวไปตรวจแล้ว
คาดว่าเดี๋ยวจะรู้ผลน่าจะสักอีกสองสัปดาห์ครับ

เป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงครอบครัวพี่เขา
ลงทุนไปตั้งสองแสนบาทครับเนี่ยต้องฝังเลยฮะ โอ้ ครับ